มีเด็กชายอายุสิบสามปีค่ะเขาเตรียมของขวัญไปให้สาว
ซึ่งสาวคนนี้เขาแอบชอบมานานแล้วนะคะแต่สาวคนนี้ปฏิเสธ
ไม่รับของขวัญไม่รับรักด้วยนะคะ
ก็เลยทำให้ผิดหวังปีนสะพานลอยหวังจะฆ่าตัวตายประชดรัก
แต่สุดท้ายกู้ภัยชาร์จเข้าไปช่วยชีวิตไว้ได้นะคะ
มีเหตุการณ์ช่วงนี้ให้ดูกันด้วยค่ะ
โอ้โหเป็นเหตุการณ์ระทึกจริงนะฮะ โอ้โห จังหวะนี้ฮะ เนี่ยค่ะ เป็นช่วงที่
ชายอายุสิบสามปีคนนี้ คือเขาพร้อมจะปล่อยมือตลอดเวลานะครับ
ใช่ค่ะและในช่วงที่เขากำลังตัดสินใจปล่อย

เจ้าหน้าที่กู้ภัยและคนที่รอดูเหตุการณ์
เขาก็พยายามช่วยจับตัวคว้าแขน

จากสะพานลอยถนนมะลิวันหน้าโรงพยาบาลจังหวัดขอนแก่น
เสียงของคนข้างล่างนะตอนแรกกรี๊ดกลัวนะ
โอ้โหพอเจ้าหน้าที่ช่วยไว้ได้ฉุดไว้ได้ก็โล่งใจกันเลยฮะ
คนที่อยู่ด้านล่างก็ช่วยเจรจาช่วยเกลี้ยกล่อมด้วย
ไม่ให้เด็กผู้ชายคนนี้อายุสิบสามปีกระโดดลงมา
ซึ่งใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีคือไม่เป็นผลอะ
ช่วงเวลาสามสิบนาทีที่พยายามเกลี้ยกล่อมไม่เป็นผล
จนถึงช่วงเวลาที่เขาปล่อยมือ
และพยายามจะกระโดดลงมาจากสะพานลอย
เจ้าหน้าที่ก็จับจับไว้ได้นะคะไม่ตกจากสะพานลอยถือว่ารอดชีวิตมา
แต่ว่าเด็กชายคนนี้นะคะก็ยังมือลอยอยู่นะยังร้องไห้อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
ระหว่างที่ตำรวจเข้าไปพูดคุยเพื่อสงบสติอารมณ์
เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นี่แหละค่ะขึ้นไปแล้วก็ไปช่วยตัวลงมาได้นะคะ
จากการสอบถามป้าของเด็กชายคนนี้เปิดเผยบอกว่าเขาอายุสิบสามปีค่ะ
ก็ไม่ได้เรียนหนังสือออกจากโรงเรียนตั้งแต่ปสี่แล้วนะคะ
บวชเป็นเนรและเพิ่งศึกออกมาประมาณหนึ่งเดือนเอง
ทราบข่าวจากหลานคนอื่น
เด็กชายคนนี้เตรียมนำของขวัญไปให้สาวต่างหมู่บ้านที่ตัวเองแอบชอบ
แต่ทีนี้พอเอาไปให้สาวแล้วเขาไม่รับนะคะทำ
ให้อาจจะทำให้นะคะอาจจะทำให้เด็กชายคนนี้น้อยใจ
ก็เลยมาปีนสะพานลอยหวังกระโดดฆ่าตัวตายประชดรักค่ะ